ต่อไปเป็นข่าวเตือนภัยค่ะที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้สิบแปดมงกุฎเขาทำงานกันเป็นทีม
ไปหลอกขายขายของลักษณะขายส่งอะ
ให้กับร้านขายของชำในพื้นที่เขาแบ่งทีมกันทำงานเลยนะ
ลักษณะพฤติการเป็นแบบไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าผู้เสียหายล่าสุดเนี่ยเขาสูญเงินไปเป็นหมื่นเลยนะคะ
ชื่อว่านางสาวภัยทูลเสถียรเกษตรอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
เล่าให้ฟัง ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาขณะที่เธอขายของอยู่หน้าร้าน
พ่อก็อยู่ในร้านด้วยนะนั่งอยู่แถวโต๊ะเก็บเงิน
มีคนร้ายค่ะเป็นผู้ชายมากันสามคน
ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านหลังจากนั้นสามคนก็จะเข้ามาทำทีเสนอขายสินค้า
อ้างว่ากรณีลูกค้ารายใหม่จะต้องเปิดบินนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่เปิดบินแล้วก็จะได้รับส่วนลดจากทางบริษัทในครั้งต่อไป
จากนั้นชายคนที่หนึ่งค่ะขนของลงมาก่อน
เป็นกล่องกระดาษประมาณสิบกล่องคนที่สองเข้ามาคุยกับเธอ
บอกว่ายังไม่ต้องจ่ายค่าสินค้าวันนี้นะแต่พนักงานจะมาเก็บอีกครั้ง
สองกุมภาพันธ์เอาสินค้าไปก่อนเลยส่วนคนที่สามไปคุยกับพ่อ
ที่โต๊ะเก็บเงินในร้านเขาแบ่งกันแบบนี้
แบ่งกระจายกันเดินไปตามส่วนต่างของร้านแบบนี้
หลังจากนั้นคนแรกค่ะขนของจนครบเอาลงมาจากรถแล้ว
สามคนก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วเธอก็เอ๊ะในกล่องน่ะ
มันมีสินค้าจริงหรือเปล่าก็เลยไปตรวจเช็คดู
พบว่ากล่องบางกล่องบางกล่องนะเป็นกล่องเปล่าค่ะ
ได้สินค้าไม่ครบก็มี เมื่อสอบถามพ่อ
ก็เลยรู้ว่าชายคนที่สามที่ไปคุยกับพ่อน่ะเรียกเก็บเงินจากพ่อไปเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพ่อก็ให้ไปไง
คือเห็นลักษณะเหตุการณ์มันปกติดีมีคนขนของอีกคนคุยกับลูกสาว
ก็คิดว่าเอ้าเงินหนึ่งพันห้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ย
ตัวเองจะต้องเป็นคนจ่ายพ่อก็เลยจ่ายไป
พยายามโทรศัพท์หาคนร้ายนะคะตามที่เขาทิ้งเบอร์ไว้
หนึ่งในคนร้ายรับปากว่า เดี๋ยวสินค้าที่เหลือเดี๋ยวผมเอามาส่งให้
แต่นับจนถึงวันนี้ตั้งแต่ยี่สิบแปดมกราคมค่ะ
เดือนนึงแล้วเนี่ยยังไม่เอามาส่งให้เลย

อยากฝากอะไรถึงร้านค้าที่ที่จะเจอลักษณะคนร้ายแบบนี้ไหมครับ
ก็คือให้ระวังกันแล้วกันถ้าพวกแบบว่าถ้าเซลล์พวกลงของอย่างนี้
เขาให้ระวังถ้าไม่มีหรอกแบบของถูกไม่มีในโลกอะ
ให้พูดอย่างนี้เถอะค่ะ ของถูกไม่มีในโลก
คุณผู้ชมแต่ยังดีนะมันมีภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
เธอก็เอาภาพกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสพจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบให้แล้วก็แจ้งว่ารถกระบะที่คนร้ายเอามาใช้ในวันก่อเหตุ

จากนี้ค่ะก็ได้สืบค้นข้อมูลจากเบอร์โทรศัพท์ที่คนร้ายให้ไว้ด้วย
ตำรวจมีข้อมูลแล้วนะคะตำรวจบอกเดี๋ยวจะจัดการให้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคนในพื้นที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด